สวัสดีครับกีฬาในช่วงเช้าวันนี้ครับเราพูดถึงความเคลื่อนไหวล่าสุดสำหรับ
การได้ตัวกุญสือทีมชาติไทยคนใหม่ที่สมาคมกีฬาฟุตบอลนั้น
บอกเอาไว้นะครับว่าจะมีการเปิดตัวในสัปดาห์หน้า
หลังจากที่เมื่อวานนี้นักข่าวก็ไปรุมสอบถามกันนะครับ
หลังจากที่จบการประชุม
คณะกรรมการพัฒนาแล้วก็บริหารฟุตบอลทีมชาติไทย
ซึ่งมีการประชุมเป็นครั้งแรกครับ
พลตรวจเอกดรสมยศพุ่มพันธ์ม่วงนายกสมาคมนะครับ
ก็บอกว่าการสัญหากุญสือคนใหม่

สรุปแล้วคือเหลือเพียงแค่รอเซ็นสัญญานะครับ
หากทุกอย่างเรียบร้อยจะมีการเปิดเผยชื่อให้ทราบ
เขาบอกกันว่านะครับวงในบอกว่าน่าจะเซ็นกันวันจันทร์วันจันทร์หน้านะครับ

ซึ่งโค้ชคนใหม่แนวโน้มก็น่าจะเป็นชาวญี่ปุ่นนะครับ
ดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าหนีทางนิชิโนไปไหนกันนะครับ

ก็เขาบอกว่ามีการทำการบ้านก่อนเข้ามารับงานนี้เกือบเดือนแล้วด้วยนะครับ
แล้วก็ยังบอกด้วยว่ากุญสือคนใหม่ทีมชาติไทยถ้าอยากเห็นนั้นเป็นใครนะครับ
เกมสุดสัปดาห์นี้ไทยลีกนะครับ
คู่ที่แบงคอกเตะกับคู่ท่าเรือนะครับ
ที่จะต้องเจอกับเชียงราย
กุญซือคนใหม่ทีมชาติจะไปปรากฏตัวที่นั่นครับทั้งสองเกม
นายกสมาคมกีฬาฟุตบอลก็บอกว่ามีโอกาสเหมือนกัน
แต่ต้องขึ้นอยู่กับข้อตกลงโดยอาจจะมีโค้ชชาวไทยเข้ามาเป็นผู้ช่วยครับ
สองเกมนะครับเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ
แบงคอกเจอสุโขทัยแล้วก็ การท่าเรือเจอเชียงรายเสาร์กับอาทิตย์นะครับ
แข่งสองคู่นี้เดี๋ยวได้เห็นกุญซือทีมชาติไทยคนใหม่ปรากฏตัวแน่นอนครับ
ไม่กี่วันคงได้ทราบกันนะครับ
ผมยังไม่กล้าที่จะพูดอะไรไปในตอนนี้เพราะว่าอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์มันก็มีความผิดพลาดได้
เพราะฉะนั้นจากประสบการณ์ที่ผ่านมาผมเห็นว่าแม้ว่าถึงขนาดร่างสัญญาจะลงนามในสัญญาแล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงได้
เพราะถ้าวันนี้เรารีบสรุปไปก่อนที่เรายังไม่ได้เซ็นสัญญาเราก็ไม่มั่นใจว่า
ใน หนึ่งเปอร์เซ็นต์ นั้นมันอาจจะเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งหรือไม่ ก็ขอให้รออีกนิดหนึ่งครับ
หัวหน้าผู้สอนทีมชาติในการรักษาการแล้วก็ออกจากการเป็นสตาร์ฟไปด้วย
เพราะว่าตัวเองเนี่ยนะครับตอนนี้ติดที่จะไปเรียนโปรไลเซ็นต์อยู่
ล่าสุดนะครับตกเป็นข่าวนะครับบอกว่ามีสองทีมในศึกไทยลีกหนึ่งแล้วก็อีกหนึ่งสโมสรจากไทยลีกสอง
เนื่องจากว่าตอนนี้อบรมอยู่ที่ญี่ปุ่นนะครับโบไรเซ่นรุ่นที่สองแล้วก็จะกลับมาไทยวันที่สิบสามกรกฎาคมนี้ต่อไปครับ
ดูบูย่ายิงไปสามประตูจากสามนัดในเดือนพฤษภาคม
นำเป็นดาวสันโวไทยลีกด้วยจำนวนสิบสองลูก
ขณะที่อาจารย์พยงขุนเนรครับก็พาทีมตราดไร้พ่ายตลอดเดือนที่แล้ว
โดยเก็บใช้ชนะได้ถึงสามเกมเลยครับส่วนรางวัลประตูยอดเยี่ยมเป็นของ
เรื่องส่วนเตรืองนะครับมิดฟิลทีมชาติเวียดนามของบุรีรัมยูเนเต็ด
ที่ยิงฟรีคลิกเข้าไปอย่างสวยงามในเกมที่ชนะนครราชสีมา สองศูนย์
เมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมแต่ล่าสุดนั้น สวนเตรืองนั้นได้ยกเลิกสัญญากับบุรีรัมย์แล้วนะครับ
หลังจากไม่สามารถยึดตำแหน่งตัวจริงในทีมได้ครับ